ต้องหัวตามกันต่อนะสำหรับน้องอิงอิงนภัสนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันมีประเด็นที่พาดพิงไปถึงพี่มดดำเพราะว่าน้องอิงอิงนภัสเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้นะคะในโซเชียลบอกว่าถึงพิธีกรมด เอ็กซ์ ท่านหนึ่งเออบอกว่าชอบปั่นข่าวพูดว่าเธอได้ของชิ้นโน้นชิ้นนี้ซึ่งจะใช่พี่มดดำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเจ้าตัวได้พูดในรายการข่าวใส่ไข่ทาง
ทีวีของเรานะคะว่าหากอีกฝ่ายเข้าใจว่าเป็นตัวเองบอกเลยนะว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดเพราะที่บอกว่าพี่เป๊กเป็นสายเปย์ให้ของง้อเมียก็คือให้พี่ธัญญาเพราะพี่ธัญญาคือภรรยาไงไม่ได้พูดถึงคนอื่น ทิ้งท้ายประโยคเด็ดด้วยนะคะว่าสตินะลูก ค่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่งก่อนที่คุณมาสัมภาษณ์ก็เพิ่งแยกกับคุ
ธัญญามา ถามพี่ย่ามดดำ เขามามาว่ามดดำทำไม บอกพี่ย่าหนูก็ไม่รู้เพราะว่าหนูไม่เคยแบบว่า ไปพูดถึงเขาเขาอาจจะเข้าใจผิดพี่เป๊กเนี่ยจะง้อคุณธัญญาเวลาจับได้มีอะไรทีอย่างเงี้ย เออส่วนใหญ่ก็ต้องเอาเงินมาง้อนะลูกเนาะพี่พูดถึงคุณในธัญญานั่นแหละลูก
พูดถึงคุณธัญญาเพราะว่าเขาง้อเมียเมียก็คือคุณธัญญาเพราะคุณธัญญาเป็นภรรยาอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วพี่มดดำเขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่ธัญญาส่วนกับตัวทางน้องเนี่ยพี่มดดำไม่ได้รู้จักด้วยนะคะก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องพูดถึงเขาว่ามาอย่างนั้นนะจ๊ะ